คือลงพื้นที่ไปดูสถานการณ์น้ำท่วมแหละ
แต่เมื่อวานมีเรื่องช็อกนะเพราะว่าตอนเข้าไปไปเจอศพ

คือจังหวะเข้าไปอย่างนี้เลยเหรอ เฮ้ย ค่ะ
เพราะอะไรรู้ไหมโดนไฟดูดโดนไฟช็อตเสียชีวิต

เมื่อวานนี้เนี่ยพลตำรวจโทคำรณวิทย์ทูปกระจ่าง
นายกอบจปฐุมธานีแล้วก็ทีมงานลุยฝนฝ่าฝนเลยนะ
ไปให้กำลังใจไปมอบถุงยางชีพให้กับชาวบ้านที่
เจอน้ำท่วมที่ชุมชนวัดสุราชรังสรรค์
ตำบลคลองควายที่สามโคกปฐุมธานีนะคะ

ติดแม่น้ำเจ้าพญาแล้วดูภาพนี้สิ
โอ้โห น้ำท่วมเยอะขนาดนี้
แล้วชาวบ้านส่วนใหญ่นะอายุเยอะแล้ว
ผู้เท่าผู้แก่ค่ะอยู่ชั้นสองของบ้าน
ก็กลัวแหละน้ำมันก็เพิ่มสูงขึ้นทุกวันทุกวันทุกวัน
แล้วตอนที่กำลังเดินไปสำรวจพื้นที่นะ
ไปที่บ้านเลขที่ สิบทับหนึ่งบ้านของนายชุมพลการเจริญเนี่ยปรากฏว่าไป
เจอดูสิคะ โอ้โห โอ้โห เจอศพเจ้าของบ้าน เสียชีวิตลอยอืดอยู่ในน้ำใต้ถุนบ้านน่ะ อืม

แล้วตอนแรกมองไม่เห็นด้วยนะ
เนี่ยเจ้าหน้าที่ไปช่วยกันดูแล้วก็แบบ

คือคุณลุงชุมพลหายไปตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาแล้ว
วันนั้นน้ำเริ่มขึ้นสูง
แล้วหลังจากนั้นไม่มีใครเจอลุงชุมพลเลยนะ
ญาติก็พยายามตามหาแต่ก็หาไม่เจอ
มารู้ว่าลุงชุมพลถูกไฟดูดเสียชีวิต
แล้วน่าจะตอนนั้นเนี่ยคาดว่านะ
ลุงจะกำลังเร่งขนของขึ้นที่สูง

โดนไฟดูดเสียชีวิตไม่มีคนรู้เลย อยู่แบบนี้ค่ะ ฮะ
คือมาน้ำขึ้นมาเร็วขึ้นเร็วอย่างคิดไม่ถึง
หลายจุดที่ที่ท่วม
ตอนนี้ทางผู้เสียชีวิตชื่อคุณชุมพล
ก็คงจะพยายามขนของขึ้นที่สูง
นะอันนี้คือสิ่งที่อยากเตือนพี่น้องประชาชนนะฮะ
นะครับเรามีช่างที่จะมาพร้อมย้าย
ย้ายไฟฟ้าขึ้นที่สูงให้อย่างเร็วที่สุดเพราะตอนนี้
ผมบอกตรงเลยการปล่อยน้ำของชนประธานมาเนี่ย
ผมไม่รู้เลยมันขึ้นอีกเท่าไหร่แต่ห่วงพี่น้องประชาชน
โอ้โหเนี่ยค่ะคุณผู้ชมคือตอนที่เข้าไปเจอศพเนี่ยนะคะ
น่าจะเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่าสามวันแล้วค่ะ
เจ้าหน้าที่ไปถึงก็ต้องเร่งนำร่างของลุงชุมพลออกจากบ้านนะ
เพราะว่าตอนนั้นคือก็เอาตรงเริ่มมีกลิ่นแล้ว
เริ่มขึ้นอืดแล้วค่ะนี่ก็เป็นเหตุการณ์ช็อก
ที่นายกแจ๊สลงพื้นที่แล้วก็ไปเจอนะคะ ครับ